แม่ เข้าแล้ว เข้ายัง

โชว์เสื้อให้คุณผู้ชมดูด้วยค่ะวันนี้

นึกถึงสดือ คุยแต่กับผู้ชาย

โอ้หลายคนคือบอก เขาใส่เขาใส่ไขว้ใช่ไหม พีพีเขาใส่อย่างนี้ก็เลยใส่ ไม่เขาเขาคว้า

ไม่หรอกมันแบบว่าเห็นพี่ใส่เมื่อคืนก็เลยใส่

จัดที่แบบวัดไหนที่ที่หัวลำโพงเห็นไปดาราทุกคนไปหมดเลยเนาะ

นะ ไม่ไปเหรอคะ
ไปทำไมอะลูกแล้วใครทำงานอะ

หายแล้วนะตรวจเชื้อมาผลเป็นลบแล้ว
ปรากฏว่าอีกหลายวันต่อจากนั้นตรวจมาอีกทีนึง

ในประเทศไทยตอนนี้เจอแล้วสองรายด้วยกัน

บอกว่ามีกรณีคนดังในโลกโซเชียล

มีการโพสต์เรื่องของการซื้อยาต้านไวรัสเนี่ยมาเอง
แล้วก็ให้ญาติที่เป็นแบบว่าโควิดกิน
ซึ่งคุณหมอบอกว่าเราไม่อยากให้ไปซื้อยาต้านไวรัสมากินเอง

ฟาวิเอาจริงขาดตลาดนะคะ
ฟาวิตอนนี้ในเมืองไทย

แต่ก็ลองเป็นโควิดดูแล้วไปขอดูสิมีเหรอ

ถูกต้องคุณหมอก็บอกว่าไม่รู้ว่ามันยาเนี่ย

แล้วมันก็อาจจะเกิดปฏิกิริยากับร่างกายเรา
ซึ่งบางทีเราไม่รู้ว่าเรากินยาอะไรอยู่

ย้ำว่าถ้าติดเชื้อเข้าระบบเถอะ

ก็คือในส่วนของโรงพยาบาลสังกัดกรมการแพทย์
แล้วก็กรุงเทพเขามีสแกนแจกจบ

ก็คือผลตรวจชื่ออาการที่อยู่
เบอร์โทรศัพท์แล้วก็โรคร่วมอื่นคุณมีหรือเปล่า
ทีนี้คุณหมอบอกว่าเขาการันตีว่ากรมการแพทย์เนี่ยค่ะ

แล้วเขาก็จะบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่ควรจะต้องได้รับยา

ส่วนของกรุงเทพก็น่าจะใช้เวลาใกล้เคียงกันนะคะ

มีแพทย์ดูแลดีกว่าการที่เราไปซื้อยามาทานเอง
ย้ำว่าโมนูพิราเวียไม่ขาด

ย้ำว่าอธิบดีกรมการแพทย์พูดนะคะ

ใช่ไงโมนูไม่ขาดแต่ขาดแต่แจกหรือเปล่า
ไม่ค่ะ คำถามมันมีสองอย่างนะ
ไม่ขาดแต่เวลาติดแล้วแจกหรือแจกฟ้าทลายโจร

ว่าตอนนี้เราแบบควรจะเป็นกลุ่มไหน

เคยบอกมาก่อนหน้านี้ว่าจริงแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ว่าทุกอาการหรือว่าทุกคน

ก็ต้องดูสนับสนุนกันไปด้วยกันนะคะ
คือเขาเรียกว่าการเกณฑ์ในการแบ่งคืออายุหรือเปล่าคะ?
จริงเขาดูกลุ่มกลุ่มเสี่ยงก็คือถ้าเป็นหกศูนย์แปดแล้วก็อายุด้วยอายุด้วยนะคะ
จริงในผู้ป่วยที่ค่อนข้างที่แบบอายุเยอะหรือว่าสูงอายุก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ได้รับ
อย่างที่เขาบอกว่าเอาง่ายลองดูว่าเช่นวันนี้เกณฑ์ประกันอะ
บางคนบอกว่าเราต้องรู้ทันประกันนะฮะขออนุญาตบอกงี้กันขออนุญาตเสริมเมนิด
เอาเลยค่ะพี่ ประกันเนี่ยถ้าเราเป็นห้าโรคร้ายแรงหนึ่ง
ถ้าอายุเรามากมีโรคประจำตัวหรือน้ำหนักคุณเกินร้อย
มีเกี่ยวกับโรคหัวใจโรคปอดโรคทางเดินหายใจ หรือแบบห้าโรคแรงมะเร็งหัวใจอะไรความดันสูง
คุณมีสิทธิ์รักษาตามสิทธิ์ของประกันนะไม่ใช่ประกันชีวิตคือแต่ไม่ใช่ประกันไอ้พวกที่แบบว่าเจอจ่าย
พวกประกันโควิดมันจบไปแล้วจากโลกนี้แต่จบไปแล้วจากประเทศไทย
แต่ประกันชีวิตที่เราส่งกันมาเรื่อยเวลาที่เราติดติดโควิดคุณดูขอบเขตอย่าไปโดนเขาหลอกเอานะ
คือบางคนบอกประกันมันใช้ไม่ได้แล้วไม่จริงนะฮะถ้าคุณเป็นห้าโรคร้ายแรงอายุคุณเป็นถือว่าอายุเกินหกสิบ
หรือวันนี้คุณน้ำหนักเกินร้อยคุณดูสิทธิการรักษาของคุณให้ได้นะ
อาจจะก็คืออาจจะยังได้สิทธิ์อยู่ มันไม่ใช่สีเขียวนะ
เพราะมันถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงไงอันนี้คือกลุ่มเสี่ยง
เพราะทุกวันนี้ส่วนใหญ่เขาจะติ๊กว่าเป็นสีเขียวหมดเราต้องดูตัวเราเองเราต้องบอกเราต้องแย้งรู้จักแย้งเหมือนกันว่า
เฮ้ยสมมุติเราเป็นโรคหัวใจเราเคยมีประวัติการรักษาโรคหัวใจ
เราเป็นโรคมีโรคมะเร็งมีเชื้อมะเร็งอยู่ไม่ว่าจะระยะที่เท่าไหร่
หรือเรามีโรคทางเดินหายใจหรือน้ำหนักเราเกินร้อย
หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณต้องแย้งกลับไปว่าเฮ้ยมันจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะ
เราเข้าเกณฑ์อะไรอย่างนี้เนอะ

อันนี้สิทธิ์ในของกรมการแพทย์เองก็ต้องได้รับด้วยอันนี้
หลายคนเนี่ยก็คือมีการส่งข้อความกันเราจะเห็นกันอยู่บ่อย
บางคนเป็นกลุ่มหกศูนย์แปดเป็นกลุ่มเสี่ยงมีโรคอ้วนประกอบกันมา
แต่ไม่ได้ยาต่างตามที่ว่าไปเราก็จะเห็นกรณีแบบนี้กันบ่อยนะคะ
แต่คุณหมอก็อย่างที่บอกไปเขาก็เน้นย้ำเรื่องของการแบบ
พอเราไม่ได้แต่เรารู้ว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยง
บางคนก็อยากจะไปซื้อยาทานเองอันนี้อาจจะเสี่ยงกว่านะคะ
เพราะบางทียาอย่างที่บอกปลอมหรือเปล่าไม่รู้
กินเข้าไปมีผลกระทบกับยาที่เราทานอยู่หรือเปล่าก็ยังไม่รู้
อาจจะต้องเป็นแบบแพทย์ เป็นคนจ่ายยาให้
ทีนี้เรื่องของการรีวาวคือการที่กลับมาเป็นใหม่
กรณีนี้ค่ะถ้าเราจะเห็นก่อนหน้านี้คือคุณโจไบเดน เป็นแบบนี้
คือเหมือนแบบสมมุติว่าสักสามสี่วันเนี่ยเราตรวจไป
ผลเป็นบวกอยู่ใช่ไหมคะแป๊บหนึ่งมันเป็นลบ

หลังจากวันที่๑๐๑๑ไปแล้วเอาผลกลับมาเป็นบวกอีกอย่างนี้ค่ะ
กรณีแบบนี้คือคุณหมอเขาบอกว่า
เขายังไม่ได้มีการรวบรวมข้อมูลว่ามันมีคนที่เป็นแบบนี้มากน้อยขนาดไหน
แต่เริ่มมีปรากฏให้เราได้เห็นกันแล้วนะคะ
หลักก็คือบอกว่าตรวจเชื้อเป็นลบไปแล้ว
ปรากฏว่าตรวจอีกครั้งหนึ่งกลับมาเป็นบวกอีก
ซึ่งบางคนบอกไม่ได้เลยบางทีอาจเป็นลบอยู่ประมาณห้าถึงเจ็ดวัน
พอวันที่สิบถึงสิบสี่มาตรวจใหม่อีกทีผลมันกลายเป็นบวกขึ้นมา

หากมันมีผลกลับมาเป็นบวกอีกทีเนี่ยค่ะ

คือกลับมาเป็นบวกแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีอาการ
ก็อีกเรื่องหนึ่งคือมันน่าจะเป็นซากเชื้อ

ยืนยันเลยมันน่าจะเป็นซากเชื้อแล้ว

ถ้าจะให้ดีกว่านั้นคือต้องเอาเชื้อไปเพาะ
แต่คุณหมอก็บอกว่าอันนี้ราคามันจะสูง มันจะสูง

ก็คือไม่สามารถทำได้ทุกราย

คือในกรณีนี้เขามีการบอกว่าเขาเจออยู่สองรายด้วยกันนะคะ
รายหนึ่งไปต่างประเทศได้ยาจากต่างประเทศ

แล้วก็กลับมาเป็นบวกแต่อันนี้ไม่มีอาการอะไร

ส่วนอีกรายนึงเนี่ยอายุหกสิบกว่าปีแล้ว
มีอาการพอสมควรเพราะเขาเองก็มีโรคประจำตัว
มีการให้ยาโมนูพิราเวียประมาณสองสัปดาห์

เพราะว่ากินยาครบแล้วแล้วก็อาการไม่ได้มาก

เริ่มมีการเช็คว่ามันมีบางคนที่กลับมาเป็นแบบนี้
แล้วเราจะต้องรักษายังไงกันดีอะไรอย่างเงี้ยต้องดูว่าเรา
แต่ก็ไปโทษหมอไปโทษกระทรวงก็ไม่ได้หรอก
เพราะมันเป็นโรคที่แบบยังหาคำตอบไม่ได้
นึกออกป่ะว่าในที่สุดแล้วมันคืออะไรอะไรยังไงอะ
อย่างตอนนี้เรารู้แค่ว่าโควิดมันเกิดจากอะไร
แล้วเวลาที่เราจะต้านในร่างกายมันคืออะไร
แต่ไอ้พัฒนาสายพันธุ์ถ้าเรารู้หมดอะ
เราก็คงจะเป็นนักวิทยาศาสตร์โลกกันหมดแล้วมั้ง

อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของค่าตอบแทนสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ อ่า
ก่อนหน้านี้ตั้งแต่เรามีโควิดกันมาสองปีเนี่ย
บางที่ยังมีการแบบออกมาร้องเรียนเรียกร้องกันเลย
บอกว่าเราเป็นหมอเราเป็นพยาบาลเราเป็นบุคลากรทางการแพทย์
แต่ทำไม เงินที่เราจะได้รับจากส่วนนี้
ทำไมเราถึงยังไม่ได้ทำไมเราถึงได้ช้า

ซึ่งคุณธนกรวังบุญคงชนะท่านก็มีการบอก

แล้วก็ค่าเสี่ยงภัยให้กับบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุข

เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยมันระบาดมาต่อเนื่องอะนะคะ
ก็ให้เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงจนถึงเดือนมิถุนายนก็มีการจำแหนกแจกจ่ายกันไปตามประเภทของบุคลากรการแพทย์ระยะเวลาต่างๆเนี่ยนะคะ
ค่าจ้างเป็นรายเดือน แล้วก็มีการปรับแผนการเบิกจ่ายให้มันสอดคล้องกับกิจกรรมเพราะว่าไม่งั้นบางคนอะ
เขารู้สึกเหมือนแบบเขาทำงานแล้วทุกอย่างมันมีความเสี่ยงอะใช่แต่
ทำไมเงินตอบแทนเขากลับยังไม่ได้และช้าเออเหมือนเขาไม่ได้รับคุณค่าในการในการแบบชีวิตของเขาอะ
มันเหมือนแบบก็ให้ทำเยอะมากนะใช่แล้วคือช่วงที่ผ่านมา
บุคลากรทางการแพทย์พยาบาลบอก แล้วเขาติดโควิดกันจนเขาบอกว่า เขาไม่ได้หยุดกันเลยด้วย
ยังไงเขาก็ต้องติดอยู่ที่ว่าเมื่อไหร่เขาจะติด อืมเพราะ เขาอยู่กับโลกตลอด เวลา ใช่ เสี่ยง ตลอด
จริงค่ะ อันนี้ก็ต้องให้เขานะ นั่นแหละค่ะ มีการอนุมัติกรอบวงเงินมาเพิ่มเติมละหกโครงการด้วยกันอันนี้
อะคืบหน้าเรื่องของสะพานกลับรถถล่มกันหน่อยดีไหมคะเพราะว่าโอเคแหละตอนนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือ
หนึ่งยังไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรและสองคนที่ต้องใช้เส้นทางนั้นน่ะ เส้นทางที่จะต้อง
สองจะนอยกันอีกนานแค่ไหน นอยด้วยเพราะแต่ตอนนี้เขาปิดเส้นทางหลักตรงนั้นแล้วรถติดอีกอุ้ยเมื่อเช้านี้เขา
ติดแบบไม่ขยับเลย ทางคู่ขนานแทน ใช่เพราะมันต้องเบี่ยงทุกคนทุกคนเนี่ยออกไปคู่ขนานแล้วทุกคนคือแทบจะกรี๊ดสลบกันอยู่ในรถอะ
หายแล้วล้อมคอกหรือเปล่า หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยสายไหม้เลยนะเพราะประชาชนโทรบอกยังไงก็ได้แก้ไขเร่งระบายการจราจรทีไปทำงานไม่ทัน
เขาไปทำงานกันไม่ได้เลย ฝนก็ตกฝนตก ไม่ได้จริงๆใช่ฝนตกอีกเป็นอัมพาตไปหมดอะตอนนี้เริ่มมีทางออกออกมาบ้างแล้วค่ะไล่ทีละเรื่องดูเรื่องของความคืบหน้าเหตุสะพานถล่มก่อนก็แล้วกัน
คือเรื่องนี้เนี่ยรักษาราชการแทนผู้บังคับการสภ.เมืองสมุทรสาครบอกว่าเขามีการเรียกนอกจากจะเป็นกลุ่มผู้เสียหายแล้วเนี่ยเขายังเรียกคนควบคุมงานวิศวกรผู้ช่วยวิศวกรมาสอบปากคำไปยี่สิบปากแล้ว หลัก
หลักคือดูเรื่องความปลอดภัยในการทำงานวันนั้นว่าทำงานถูกต้องตามมาตรฐานตามมาตรการตามกฎที่ควรจะเป็นหรือเปล่า
คนงานให้การแบบนี้ค่ะ ก่อนที่สะพานไอ้คานริมสุดมันจะร่วงลงไปเนี่ยนะ มีการใช้รถกระเทาะปูนก่อน
แล้วก็ใช้แก๊สเนี่ยตัดเหล็กเส้นออก ที่สำคัญอยู่ตรงที่ว่า ณเวลานั้นเขาบอกว่าไม่มีวิศวกรที่ได้รับใบอนุญาตมาคุมงานค่ะ
มีแค่หัวหน้าคนงานอยู่ที่หน้างานเท่านั้น อันนี้แหละอันนี้คือต้องมีการไปตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วว่าจริงไม่จริง
ถ้าสมมุติว่าไม่มีจริงๆแน่นอนมันก็เข้าข่ายแล้วแหละว่าคุณกระทำการโดยประมาทเพราะสุดท้ายแล้วมันก็ต้องใช้คนที่มีใบอนุญาตในการคุมงานต่างๆนานาเพื่อความปลอดภัยสูงสุดถูกไหมคะ
เรื่องต้นตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการไปสอบปากคำผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรของหน่วยงานที่มีความน่าเชื่อถือมาประกอบคำให้การด้วย
ถ้าพบว่าปฏิบัติงานผิดหลักข้อหามาแน่นอนคือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งคนที่จะถูกแจ้งข้อหานี้ถ้าเกิดสมมติว่ามันมีมูลจริงๆอะนะคะ ก็คือวิศวกรผู้ควบคุมงานกับผู้ช่วยวิศวกร อาจจะ เข้าข่าย อืม อืม
ส่วนทางด้านของสารวัตรสอบสวนสพเมืองสมุทรสาครนะคะก็บอกว่า
ตอนนี้ลงพื้นที่ตรงจุดเกิดเหตุเพื่อตรวจสอบที่เกิดเหตุร่วมกับพิสูจน์หลักฐานแล้ว
ตรงจุดที่แท่งปูนมันหล่นลงมาเพื่อจะเอาข้อมูลเนี่ยมาประกอบกับสำนวนคดี
ประสานเจ้าหน้าที่ควบคุมงานมาให้ปากคำและจะไปตรวจสอบสัญญาจ้างงานของกรมทางหลวงด้วย
แต่ยังไม่ได้ระบุนะคะว่าจะนัดหมายเข้ามาวันไหนเวลาไหนค่ะ
อยากจะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
จะได้มีการทำทุกอย่างให้ครบถ้วนแล้วค่อยมีการแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป
ทีนี้ถามว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบการก่อสร้างคือใคร
คือศูนย์สร้างและบูรณะสะพานที่สามปฐุมธานี
ก็เดี๋ยวจะต้องมีการนัดมาคุยเรื่องของการเยียวยา

เบื้องต้นเห็นบอกว่ามีการพูดคุยเรื่องการเยียวยากับผู้เสียหายไปแล้ว

ไม่มีใครโทรมาคุยกับผมเลย
ส่วนประเด็นเรื่องรถติดเนี่ยตอนนี้เขาเริ่มมีการทำทำเบี่ยงให้แล้ว
เดี๋ยวเรากลับมาไปครบทรงชาติกันสักแป๊บหนึ่งฮะ
แน่นอนสำหรับคนชาวพระรามสองจริงแล้ว
มีคนพูดกันเยอะว่าไม่รู้จะเข้าในเมืองยังไง
ใช่ค่ะตอนนี้กรมทางหลวงเขาเลยบอกว่าโอเค

สำหรับใครก็ตามที่ต้องขับเส้นพระรามสองเข้ากรุงเทพนะคะ
เขาบอกว่าตั้งแต่ช่วงแยกบ้านแพ้วคือกมสามสิบแปดจนถึงกมสามสิบ
ก่อนขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนเนี่ย
ตรงนั้นรถเยอะเพราะว่าเลนข้างในค่ะ

เขาก็เลยต้องให้เบี่ยงออกมาคู่ขนาดหมดเลยรถก็เลยหนาแน่นมาก
เบื้องต้นค่ะกรมทางหลวงก็เลยเปิดช่องทางพิเศษเป็นระยะสั้นให้รถขาเข้ากรุงเทพ
เปิดให้รถยนต์สี่ล้อเนี่ยเบี่ยงออกที่กิโลเมตรที่สาม
แล้วก็เบี่ยงกลับเข้าช่องทางปกติกิโลเมตรที่สามสิบสองก่อนขึ้นสะพานแม่น้ำท่าจีน

ก็ให้ฝั่งซ้ายออกออกซ้ายไปเลยออกช่องคู่ขนานตามปกติเลย
เขาก็บอกว่าก็จะมีไปจนกว่าการจราจรมันจะเริ่มเบาบางลง
ซึ่งเขาคิดว่าจุดตรงนี้ต่อให้เปิดช่องทางพิเศษแล้วเนี่ย
กว่าจะระบายรถได้ก็น่าจะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมง กว่า
เพราะจุดที่เกิดเหตุจะประมาณกิโลเมตรที่สามสิบสี่ ใช่ค่ะ
ต้องต้องเผื่อเวลาเพิ่มอะเนาะ ยิ่งฝนตกอีกสองชั่วโมงอะมินว่า
เห็นใจคนที่ต้องขับรถมาทำงานเลยอะ อืมเพราะเป็นขาเข้ากรุงเทพ
พี่ว่าดีไม่ดีมันจะสามสี่ชั่วโมงเอาอะ แล้วนอนตอนไหนสงสารเขานะ
แต่อันนี้มันขาเข้าแต่ตอนขากลับเนี่ยเย็นนี้ขากลับเราไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ย
ก็ต้องดูกันสักนิดหนึ่งนะครับ

เมื่อวานนี้มันมีกระแสในโซเชียลผู้ใช้ติ๊กต๊อกเนี่ยเนาะ
เขาได้โพสต์คลิปประกาศรับสมัครเมียน้อย

ให้กับสามีจำนวนสามตำแหน่ง

แต่ก็ดีเนอะก็อยู่ในสายตาเราดีนะ
ไปดูคลิปสักนิดหนึ่ง เออ เมียค่ะ เมียน้อย เมียน้อยให้สามีนะคะ เมียเงินมีเงินเดือนให้ทุกคนค่ะ รับสามคนค่ะ เพราะว่า อะอิสลามก็ได้สี่คนใช่ไหม แต่ดิฉันให้ก็ดิฉันเป็นคนหนึ่งใช่ไหมก็ได้สาอีกสามคนค่ะ แต่ว่าต้องทำงานช่วยกันนะ เออ

มีดิฉันก็หน้าตาหล่อเหลาพอเอาการค่ะ

อันนี้ดิฉันไม่ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะ
แต่หน้าตาหล่อเหลาแน่นอนค่ะ

สามสิบถึงสามสิบห้านะคะ

แล้วแต่ผู้การศึกษาและสมัครเมียนะคะ
เงินเดือนขั้นต่ำไม่ต่ำกว่าหมื่นห้าอยู่แล้วค่ะ มีห้องพักฟรีอะไรฟรีทุกอย่าง ฟรีทุกอย่างค่ะ กินอยู่ฟรีทุกอย่างดิฉันรับประกันได้ไม่มีการตบตีแน่นอน นะคะ รับสมัครเมียน้อยค่ะ อ่าสวยก็ฉันดิฉันได้ยิ่งดีนะ คะ ไม่ ไม่ ไม่มีการตบ

วยไทยมาครับ เอ้า แฟนเราไม่ทำร้ายผู้หญิง ค่ะนะคะ โอ้โหใจกว้าง

ปวดหัวออกไปแล้วแต่คนคิดไงนึกออกปะล่ะ คืออันเนี้ย แต่รับสมัครหลายตำแหน่งเกินนะสามตำแหน่งเงินเดือนยังไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอยู่แล้ว อืม
หรือแล้วแต่จะตกลงกันที่พักฟรีที่อยู่ฟรีอาหารฟรีกินอยู่ฟรี
แต่ต้องช่วยกันทำมาหากินนะอย่ามางอมืองอเท้า
รับประกันเลยว่าไม่มีการตบการตีแน่นอน
ส่วนหนึ่งที่อยากหาเมียน้อยให้เนี่ย
เพราะว่าเวลาสามีไปทำงานต่างจังหวัด
ตัวเองรู้สึกเหงา ไม่มีเพื่อน

ไม่ได้มีเรื่องอย่างว่ากับสามีเลย

ตนเองก็เหงาอยากมีเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วย

ต้องมีอยู่แล้วล่ะ อืม มี มีโดยทางเมียหลวงเนี่ยก็ให้สา

เก๋เนอะ เอานี่ สัมภาษณ์ก่อนเริ่มงาน

เดี๋ยวรองานด้วยเหรอ มีเงินเดือน ทุกคนค่ะ รับสามคนค่ะ เพราะว่า อ่าอิสลามก็ได้สี่คนใช่ไหม แต่ดิฉันให้ นะ อ๋อ เขาก็บอกว่าเอาละ

แต่ทางเมียของตนเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้า

คุณ มีกระเทียมเนาะบัดนี้ ได้มาไม่ได้คิดว่าแบบ

แต่ว่าอาจจะว่าเออมีงานทำ
มีเงินเดือนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อ้าวน้องหนึ่งห้องน้องหนึ่ง

ถามเลยว่าชอบกันไหมเห็นหน้าตาคุณแล้วเนี่ย
เออกูก็ถามไปสิว่าชอบคุณหรือเปล่า

หน้าตาเขาก็ดีเขาปล่อยผมหน้าตาดีนะ

โอเคหน้าตาดีก็ใช้ได้

สิบเก้า เออก็ เหรอ ผมอายุเยอะแล้วนะแต่ผมไม่ได้แบบ
ต้องการจะมีเมียน้อยอะไรอย่างนั้นนะ
เขาบอกเปลี่ยนเงื่อนไขงานไม่ต้องทำด้วย
อันนี้ก็ยังเห็นหน้าเห็นตาถูกไหมล่ะ

ถูกแม่ชีปฏิบัติธรรมมาเป็นสิบสิบปียังใจแตกได้เลยหมดตัวเลย
ขณะที่เมียหลวงเนี่ยก็ตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตที่สงสัยเนี่ย
เอาง่ายวุฒิการศึกษาไม่เกินมหกก็พอ
อายุตอนนี้เปลี่ยนเป็นไม่เกินห้าสิบ
แต่ขอให้มีความซื่อสัตว์ขยันอดทนมีลูกติดก็ไม่รังเกียจ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะดีไม่ติดเหล้าไม่ติดการพนัน

เขามีการตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตที่สงสัยเลยว่า
เฮ้ยไม่กลัวเหรอ

ว่าสามีตัวเองจะไปติดเมียน้อยหรือไปรักเมียน้อยมากกว่าเมียหลวง

ไม่กลัวเพราะเขารู้จักสามีตัวเองดี
แล้วก็เชื่อมั่นในตัวสามีดี
เราเพียงต้องการหาความสุขเล็กน้อยให้กับสามีเท่านั้น
ที่ผ่านมาก็มีคนมาสมัครแล้วหลายคน

เอาจริงสามียังไม่เลือกใครเลยไม่ผ่าน

ยืนยันว่าตอนนี้เมื่อกี้ที่คำถามว่าเขาสร้างคอนเทนต์กันหรือเปล่า
เขายืนยันว่าไม่ได้สร้างกระแส

แต่ก็อยากให้สามีมีความสุข
คนที่เห็นต่างก็ไม่ได้ไปคอมเมนต์ตอบโต้

ซึ่งในอนาคตเนี่ยก็ควรจะอาจจะย้ายไปอยู่ที่โคราช ค่ะ
ล่าสุดเมียหลวงเขาประกาศยังไงคะหนู
ปิดรับสมัครเมียน้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะว่าเขาได้เพื่อนของภรรยามาเป็นเมียน้อยเรียบร้อยแล้ว

เขาเหงาเขาอยากมีเพื่อน

ต้องการมาช่วยมาทำงานไงไม่มาอยู่นี่
ใช่แล้วเขาก็อยากให้ดูแลสามีเขาด้วยเพราะว่า

พอได้แฟนคนนี้มาแล้วก็ดิฉันก็เลยแบบว่าจริงๆแฟนก็เป็นเจ้าของบริษัทเหมือนกันแต่ดิฉันให้เขาปิดปิดบริษัทมา มาเพื่อช่วยดิฉันอย่างเงี้ย แล้วพอเขาปิดตัวบริษัทของเขาเองมาช่วยดิฉันแล้วดิฉันก็โยนให้เขาทุกอย่างตูม เขาต้องรับผิดชอบทุกอย่างหมดเลย แล้วดิฉันก็แบบ เริ่มเป็นโรคซึมเศร้าหนักเลย จนต้องหอืมมอแบบจะให้นอนนอนโรงพยาบาลแล้วอะไรเงี้ย อย่างนี้งี้ถ้าได้จริงได้มาจริงๆนะจะจะอยู่
กันยังไงครับ ก็อยู่ก็ลองลอง มันจริง ๆนะคะเอาจริงนะ ยังไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
แล้วหาเมียสักคนหนึ่งอะหนึ่งอะต้องการศึกษาดี นิสัยดีหน้าตาดีที่จะออกสังคมกับเราได้ ครับ
ทัศนคติตรงกัน
มันก็จะยากนิดนึงนะคนที่จะมาร่วมครอบครัว
ใช่เราไม่ได้แบบประกาศแล้วแบบเอ้ยคุณได้หรือยัง
ได้หรือยังอะได้หรือยังมีแต่คนถามว่าได้ยัง มันหาเมียนะมันไม่ได้หาแบบคู่นอนอะไรอย่างเงี้ย
นางก็พูดของนางถูกหาเมียนะไม่ได้หาคู่นอน ถูกไหม
อาจจะต้อง เป็นเมียแม่เรื่องการเป็นเมียเรื่องอย่างนั้นก็ต้องเป็นมันต้องครบอะ
ไม่แต่เขาพูดตั้งแต่แรกอยู่แล้วเรื่องของเซ็กค่ะ
ใช่แต่หมายถึงว่าคือถ้าสมมุติว่าเขาหาคู่นอนมันก็มันจบแค่นั้นไง
แต่ถ้าภรรยามันคือเหมือนคู่ชีวิต
มันก็ต้องอยู่ด้วยกันในทุกส่วนทุกอย่างอะไรอย่างนี้
เอาจริงแล้วแต่เขาจะตกลงกันจริง
ไม่เอาแล้วอยู่คนเดียวสบายกว่า

เหงา ทุกวันก็คือหัวกระไดบ้านไม่แห้งนะ เออกำลังจะถามเลยว่าไม่เหงา

อยู่ในหัวเลยอะ ก็พี่เล่น ติ๊กต็อก บ่อยไง มันเทรนด์เอาเหรอเหรอชอบงับเหรอ คุณแม่ชอบงับ งับคุณ
แบบเมื่อวานทีมงานฉันแบบว่าเอาแอสแบบนั่งดูดู

สักพักลูกตั้งแต่นั้นก็ร้องเพลง

ช่วงนี้เพลงนี้มาช่วงนี้เพลงนี้มา
แล้วมันก็เร็วเนอะแล้วก็จะมีเพลงอะไรที่แบบว่าเจ้าของไอ้ที่เป็น

ไดมอนเกรน้องอูน เอออันนั้นชื่อเพลงอะไรนะเมื่อวาน
โอน้อง อ๋อ เพลงนี้ก็คนเขียนเยอะ
อันนี้คือเห็นจนแบบ เห็นจนแบบหูแน่นอะเยอะเต็มฟีดไปหมดเลย น้องอุ่นอะ อืมเมื่อวานเจอ
คนก็เนี่ยควักแปลงสีฟันควักปากกาควักไม้จิ้มฟันควักทุกอย่างมาเป็นไม้อะไรนะ

บอกว่าติ๊กต๊อกเนี่ยเราต้องติดตามให้มันดีนะ
ไม่รู้เขาบอกว่าดูดีอะไอ้โลกออนไลน์อะถ้าเราจะหาเงินจากมันอะ
เอาแบบภาษาชาวบ้านอย่าเอาภาษาวิชาการมาใส่เรานะ
จะต้องโชว์ฝีหน้าทางอารมณ์ให้ได้เว้ย
ต้องตลก ต้องตลกต้องโชว์แบบว่าต้องแบบว่าคอนเทนต์แบบว่าฝีหน้าทางอารมณ์ทั้งหลายอะ
อืมต้องตลกเพราะว่า เขาแบบต้องสีหน้าต้องเอาออกให้ได้แบบว่าเหมือนประมาณเต้นเต้นเต้นเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
มันหยุดเต้น เอาแล้วหนูก็เล่น TikTok ไม่ได้สิหนูหน้าหนูสวย

ก็ไม่ค่อยเหมือนในไอจีพี่เอนะ
หมายถึงไอจีของตั๊กกะแตน เออภาพพี่

ฉันเอ๊ะเอ๊ะทำอะไร
แต่งสวยทุกงาน แต่งสวย ตลอด ช่วงนี้เขาสวยแบบ ไม่ นางก็มาผอม
เพราะนางไม่เคยผอมถูกไหมล่ะ
นางก็แหมถ้านางผอมปุ๊บคราวนี้นางใส่เสื้อ
แล้วนางตั้งเป้าหมายว่าวันหนึ่งนางจะตัวเท่าอ้ำพัชราภา
เก๋เนอะเลิศเนอะ

ลงรูปวัดเอวอยู่ที่เอว๒๒มันเป็นแบบฮะเอว๒๒

ไอจีใครคนนั้นรอด

ดาเอ๊ไม่ต้องออกมาทำมาหากินแล้วนะหนู อยู่กับพี่

นึกออกป่ะแล้วก็จะไม่ด่าคน
นี่คือบางมากแล้วนะคะ บางสุดแบบ ใช่

ต่อไปนี้ก็ไม่ใช่แอปอุ้ย แอปมันเหมือนชีวิตเรานะลูก
เขาเหมือนเพื่อนในชีวิตเราเออ ปัจจัยที่ห้าเออ
ไม่เป็นไรทำแล้วสวยโอเคค่ะพี่เอ
ผอมแล้ว เรากลับมาเรื่องเครียดว่าปีนี้น้ำจะท่วมหรือเปล่า
น้ำเยอะมากจริง ไม่ใช่เฉพาะแค่แบบที่เราเห็นว่าฝนตกที่เราอยู่ในกรุงเทพกันตามต่างจังหวัดจริงๆเนี่ยต้องบอกว่า เพราะหมอดูดูมา
ฝ่ายเก็บน้ำหลายที่นี่คือน้ำล้นแล้วล้นออกมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าไปท่วมพื้นที่เกษตรของชาวชาวชาวเกษตรกรอย่างเงี้ย
บางคนกำลังปลูกข้าวอยู่อ้าวอยู่ดีน้ำมายังไม่ทันได้เก็บเกี่ยวเลยอะไรอย่างเงี้ยในหลายๆพื้นที่จริงๆเขาก็จะมีการประกาศหรือว่าบอกกันก่อนอยู่แล้วว่าคุณจะต้องเก็บเกี่ยวให้จบภายในเดือนนี้นะ
เพราะว่าบางทีน่ะน้ำเต็มต้องมีการปล่อยน้ำลงมาแต่ที่ลำน้ำมาสูงนะคะก็อันนี้ล้นฝายมาผสมทบกับแม่น้ำมูลทีนี้มันก็เลยทำให้ท่วมพื้นที่การเกษตรต้องมีการออกมาเร่งเตือนประชาชนนะคะ เพราะว่ามันเสีย หายมาแบบว่า ระดับน้ำเนี่ยมันท่วมสูงมาหนึ่งเมตรเนี่ยนะคะแล้วท่วมขังมานานกว่าหนึ่งเดือนแล้วอะ ค่ะ เดูดิอุ๊ย นี่ คืออดีตเคยเป็นที่ นาเดือนหนึ่ง ดือนแล้วพี่
น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอพิมายนะคะจังหวัดนครราชสีมาก็พบปริมาณน้ำท่วมขังสูงเช่นเดียวกับฝายเก็บน้ำหนองแร้งเท่าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแก้มลิงนะคะที่มีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นจนล้นฝายเก็บน้ำแล้วเนื่องจากว่ามวลน้ำทั้งหมดเนี่ยมันไหลจากลำมาดจังหวัดบุรีรัมย์เข้ามาเก็บสะสมในฝายเก็บน้ำหนองแร้งเท่าแต่ด้วยปริมาณน้ำที่มันเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วก็ทำให้มันล้นฝาย
ข้าวแบบไม่บุตรไม่เกิดแล้วล่ะ แล้วข้าวก็ราคาก็ไม่ได้ขึ้นอยู่แล้ว
ก็คือถ้ามันตายคือเท่ากับว่าเขาจบเลยที่ลงที่ทุนไปก็คือศูนย์เปล่า

ช่วงนี้ช่วงช่วงปลูก ช่วงนี้ช่วงปลูก ใช่

ช่วงนี้ก็คือช่วงเข้าพรรษามาไงแม่
ก็คือก็ห้ามพระออกข้างนอกใช่ไหม

คือช่วงเก็บเกี่ยวถูกต้องไหมอืม

ที่จริงเราประกาศเข้าเราประกาศเข้าหน้าฝนไปแล้ว

ปีนี้เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า

เราจะต้องเตรียมตัวเจอพายุกันทุกภาคของประเทศไทยเนี่ย

เราอยากจะรู้ว่าอายุทยาเป็นยังไงบ้างแต่ละจังหวัดเนี่ยตอนนี้

ภูมิอ่างทองอายุทยา สงขาอะไรอย่างนี้ก็น้ำเยอะตอนนี้

ตั้งแต่หนาว ต้นปีเป็นต้นมาตอนนี้

แต่ตอนนี้ภาคใต้ที่ต้องระวังคือคลื่นลมแรงจริง
เพราะว่าเรือชาวประมงเองคือพลิกคว่ำเลย
ทุกจุดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่หมดเลยเห็นไหมล่ะ

ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่
หรือกรุงเทพมหานครก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่

ดูเรื่องนี้กันหน่อยหลายคนคล่องใจกันเยอะ

ไปชนกับลองดูลองดูคลิปไปด้วยเลย

เนี่ยรายเดอร์คือผู้เสียหาย พี่ว่ารายเดอร์ไม่ผิด ไรเดอร์คือผู้เสียหาย เนี่ยเหวี่ยง ใช่ไหมทุกคนพูดแบบนี้เหมือนกันว่ารายเดอร์คือผู้เสียหาย
แล้วตอนนี้ก็คือมีรถคันสีขาวทางขวา
เป็นรอยรถคันรถอีกคันทางซ้ายเนี่ย

ปรากฏว่าตำรวจมาถึงปุ๊บ
โดนแจ้งข้อกล่าวหาทั้งรายเดอร์

ดูสิก็เห็นอยู่ว่าเขาขี่ของเขามาดี

แล้วอุปกรณ์ทำมาหากินของเขาว่า

ที่จะโดนแจ้งข้อหาประมาทร่วม
พลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอก

คลิปนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นสามสิบกรกฎาคม

ที่สนพหนโยธินแจ้งข้อกล่าวหากับ
ทำถูกต้องแล้วเพราะมันผิดกฎ
พระราชบัญญัติการจราจรทางบก
ปี สองสิบสอง มาตรา สี่สิบสาม วงเล็บ สี่

หรือหน้าหวัดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคล

ไอ้คนที่ขี่หวาดเสียวคือคนที่พุ่งชน

ปกติมอเตอร์ไซค์วิ่งเลนไหนคะ
จริงต้องอยู่ทางซ้ายเข้าไปข้างในอันนี้อยู่เลนขวา
คือปกติมอเตอร์ไซค์ต้องวิ่งเลนซ้าย
ถ้าวิ่งเลนอื่นเนี่ยคือผิดกฎอยู่แล้ว
แล้วถ้าดูจากคลิปเมื่อกี้นี้เนี่ย

ก็คืออันนี้เป็นปกติของเมืองไทย

เวลาเราขับรถบนท้องถนนเราก็จะเห็นว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเขา
ก็จะวิ่งตรงกลางระหว่างเลนที่รถเก่งวิ่งนี่แหละ

แต่นี่แหละค่ะคือสาเหตุที่บอกว่า

ไอ้คนที่พุ่งมาชนนั่นน่ะผิดแน่อยู่แล้ว

ก็เลยโดนข้อหาประมาทร่วมไป
เบื้องต้นก็โดนเปรียบเทียบปรับไป

แล้วก็คนขี่มอเตอร์ไซค์เสื้อสีดำที่พุ่งชนเขาเนี่ย

ส่วนรถยนต์สองคันซ้ายขวาที่ได้รับความเสียหายจากการเฉียวชน
มีการเจรจาค่าเสียหายเรียบร้อยแล้ว

เพราะฉะนั้นทางบชนเองขอ
ขอความร่วมมือขอประชาสัมพันธ์

แต่ถ้าคุณขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ระหว่างเลนแบบนี้

แต่อย่างที่บอกว่ามันมีกฎอยู่แล้ว

โมงจะวิ่งได้ไงก็วิ่งจริงนะก็วิ่งเต็มอยู่
ถึงบอกว่าคือมันต้องจัดการระบบระเบียบเลนถนนให้ดี
คือถ้าอยากให้เขาวิ่งซ้ายสุดจริงมันต้องมีเลนสำหรับเขาจริงที่เขาทำความเร็วได้

วันนี้เลยรถเมย์ก็รถอื่นก็วิ่งเนอะ

ก็ต้องทำทุกอย่างให้มันให้มันรอบด้านทั้งหมดด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ

เพราะว่าขี่ระหว่างเลนมันผิดกฎหมายจริง
เดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อฮะ ค่ะ

เราเห็นหลายอย่างก็ขึ้นราคาเนอะ

พอน้ำตาลราคาปรับขึ้นตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา

มันก็ทำให้มันกระทบกับร้านขายขนม

คือหลังจากที่น้ำตาลมีการปรับขึ้น

เรียกว่าแบกรับภาระต้นทุนที่มากขึ้น

จากการปรับราคาน้ำตาล๑บาทต่อกิโลกรัม

เพราะว่าปัจจัยหลักในการทำขนมหวาน

ใช่แล้วไข่ก็กำลังจะขึ้น
พรุ่งนี้สิงหาคมก็คือปรับขึ้นอีกนะคะ
ก็ทำให้ขณะนี้ผู้ประกอบการหลายร้าน
แบกรับต้นทุนที่มันมากขึ้น
แต่ร้านยังไม่มีขึ้นราคาจำหน่ายนะคะ

เพราะว่าเขายังรับภาระต้นทุนอยู่ในตอนนี้
แต่ในอนาคตเขาหลอกมาเลยชัดเจน
ว่าถ้าราคายังขึ้นอยู่อย่างนี้
แล้วไม่มีท่าทีว่ามันจะมีการปรับลง
ก็อาจจะต้องมีการปรับขึ้นราคาสินค้าขึ้นมานิดนึง
หรือไม่ก็อาจจะต้องลดปริมาณลงให้มันเหมาะสมกันไปนะคะ
ก็อยากจะฝากไปยังบริษัทน้ำตาลนะคะ

แล้วก็รัฐบาลหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด
เขาบอกว่าพยุงราคาไว้อีกสักระยะหนึ่งได้ไหม
เพราะว่าสถานการณ์เนี่ยการค้าขายตอนนี้คือมันเริ่มกลับมาคล่องตัว

แต่มันกลายเป็นว่าต้นทุนของเขาเนี่ยมัน
มันต้องใช้น้ำตาลเป็นส่วนประกอบหลัก
แล้วพอกำลังจะขายดีอ้าวราคาน้ำตาลขึ้น

ตึงไว้อีกสักนิดนึงได้ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ในราคาเริ่มต้นชุดละสิบบาทเหมือนเดิม
อันนี้เขาตึงราคาขายขนมของเขาไว้

แต่ไปตึงไอ้นั่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับนมห้ามขึ้น

ใช่เขาบอกว่าขอเลยอย่าเพิ่งขึ้น
ไม่อนุญาตให้ขึ้นนะคะ

รองอธิบดีกรมการค้าภายในเขาบอกเลยว่า

หลาย ประการมากเลย
เขาเลยบอกว่าตอนนี้กรมการค้าภายในเลย

ผู้จำหน่ายสินค้าช่วยตรึงราคาที่จำเป็นต่อ

ที่แน่เลยเนี่ยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

เรื่องนี้กรมการค้าภายในบอกว่าต้องพิจารณาอย่างรอบครอบ

ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนผู้ผลิตผู้จำหน่าย
ผู้บริโภคด้วยคือมันต้องเป็น
Win Model แบบที่คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ

ก็มีส่วนจากที่ผู้ผลิตและผู้จำหน่าย
ต้นทุนสูงขึ้นก็เหมือนขนมหวานเมื่อกี้นี้ไง

งั้นเขาอยู่ไม่ได้ซึ่งเขาก็เชื่อว่า

ขนส่งสูงหวังว่าผู้บริโภคเนี่ย
ก็จะเข้าใจผู้จำหน่าย

ส่วนสินค้าหลายประเภทที่มีราคาทรงตัว

ของใช้ประจำวันหน้ากากอนามัย
กลุ่มยากลุ่มเวชพันธุ์ต่างนะคะ

อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดของแต่ละบริษัทใช่

ให้มันเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายและไม่มีการเอาเปรียบ

จากประสบการณ์ตรงถ้าสมมุติเราเป็น

เรารู้กันอยู่แล้วเหมือนกับเรายังโชคดีที่เราซื้อเหล็กทรง

มาซื้อเหล็กโอ้โหพุ่งเท่าตัวหนึ่ง

ส่วนการตลาดเขาหรือไม่อีกกรณีหนึ่ง
ใช้วิธีการเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมา
เปลี่ยนผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาโอเคอาจจะลดขนาดซอง
พื่อให้ราคาสินค้าเขายังอยู่ได้

ต้องปรับตัวทั้งผู้ผลิตผู้บริโภคเอง

เพราะว่าตอนนี้ถ้าถามว่าข้าวแกงหรืออะไรอย่างนี้
ราคาต่ำสุดที่เราเห็นบางทีเจ็ดสิบแปดสิบบาทแล้วนะคะพี่
เมื่อก่อนเรายังกินสามสิบสี่สิบได้อย่างนี้นึกออกไหม

ก็เพิ่มขึ้นแล้วตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาอย่างนี้

เคยถามไงเมื่อก่อนเรากินห้าสิบบาท

สมมุติคนกินน้ำอัดลมอีกขวดนึงเกือบยี่สิบบาท

สามร้อยอันนี้คือไม่ได้ไปกิน
มื้อสามร้อยสามสิบวัน เก้าพัน บาท เก้าพันบาท
เงินเดือนขั้นต่ำหมื่นหมื่นสองอะหมื่นสองหมื่นไม่ต้อง

เอาแบบเมื่อก่อนมันก็ยังพอได้
วันนี้ถึงถามตัวเองว่ากินข้าวแกงห้าสิบบาทอิ่มไหม
โอ้ยนี่คุณผู้ชม คุณผู้ชมบอกว่าตอนนี้เจ็ดสิบแปดสิบบาทแล้ว ไม่ได้เลย นี่ ไงเขาพูดถึงบอกว่าตอนห้าสิบบาทเรายัง เก้าพัน บาทต่อ
เพราะวันหยุดเราก็ต้องกินหรือวันหยุดกินน้ำเหรอ
ไม่ใช่ถูกต้องไหมล่ะวันหยุดทุกคนจะต้องกิน
เยอะกว่าปกติ ใช่ กินทั้งวัน
อย่าไปกลัวเพราะเรามีคนละครึ่ง กับเฟสใหม่กำลังจะมา

มันไม่ใช่คนละครึ่งแม่มันมันไม่ครึ่งอะ ถ้าครึ่งถ้าครึ่งก็ แล้วถ้าครึ่งต้องเท่าไหร่ถ้าครึ่งต้องเท่าไหร่
คือแบบนี่มันแปดร้อยใช่ไหมมันได้ต้องสองเดือนควรจะแบบให้เดือนไปเลยพันห้า
ถูกไหมครึ่งหนึ่งอะสามพันอย่างเงี้ย แล้วคนละครึ่งรอบแรกรอบสองอะ ร้านค้าร่วมกันเยอะรอบนี้ร้านค้าบอกกูไม่ครึ่ง ไม่ครึ่งด้วยแล้วครึ่งแล้วหมดตัว เออไม่ครึ่งด้วยแล้ว อืมกำลังคิดว่าถ้าเกิด
เขาเอาคนละครึ่งสมมุติเอาคนละครึ่งที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยไปอุดหนุนอย่างอื่น
กองทุนน้ำมันหรืออะไรมันมันจะช่วยไหมอันนี้อันนี้อยากรู้เฉยนะ
พี่ว่าถ้าไปอดเออ ไปไปแบบไปอุดหนุนอย่างอื่นที่มันที่มันขาด
หรือไปทำยังไงให้แบบเนื้อหมูเนื้อไก่หรืออะไร

แต่บางคนอาจจะบอกว่าช่วยเรื่องค่าแรงได้ไหม
น่าจะเป็นคำถามนี้ที่คนอยากรู้มากตอนนี้

เนี่ยนะฐานการผลิตที่เขาไม่เลือกคนไทยเพราะอะไรรู้ป่ะ
ค่าแรงเราแพง มันก็ขึ้นได้
แต่ผู้เจ้านายอะสมมุติพวกเราขึ้นกันหมดเลย
คุณนิกาพรุ่งนี้หนูขอขึ้นค่าตัวเป็นเทปละแสนอย่างเงี้ย

เชิญมดดำทำรายการของมดดำเองดีกว่าค่ะไม่ต้องมาแล้วนะ
เออแต่ก็เข้าใจเข้าใจผู้ประกอบการเหมือนกันว่าเขาก็แบกทั้งสองฝั่ง ใช่ใช่ ไม่แต่

แต่ถามว่าอย่างของเราสมมุติอย่างรายการเนี่ยมันนี่ใช่ไหม
แต่ถามว่าถ้าเกิดปัจจัยพื้นฐานสี่เนี่ยมันไม่ขึ้นไงมันก็ยังอยู่ได้
คือหมายถึงว่าถ้าค่าครองชีพไม่ขึ้น
แล้ว ค่าแรงเท่าเดิม อะรับได้ ค่าของ มันคือ เออ

แต่ค่าแรงเท่าเดิมรับไม่ได้เพราะว่ากินอยู่ยังไง
ทุกวันนี้ถ้าเกิดเนื้อตัวเองขายได้เหมือนเนื้อหมูก็จะเฉือนขาดแล้วแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้สิ

คุณละ คุณละวะละคุณอะไรเนี่ย ละวรน แสงสนิทคุณละวรนแสงสนิทเนี่ยนะฮะ ละวะ ละวรนใช่ไหม
ธิบดีกรมสรรพากรเนี่ยนะครับเขาเปิดเผยว่าช่วงเช้าเนี่ย
ทางสำนักงานสลากเนี่ยได้เปิดให้ประชาชนสามารถซื้อสลากดิจิทัลงวด สิบหก สิงหา
ผ่านแอปเป่าตังค์ จำนวน เก้าล้านเก้าหมื่นสองพันห้าร้อย ใบ เก้าล้านกว่าใบอะ อืม
จากตัวแทนจำหน่าย หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน นะฮะ ปรากฏว่ามียอดจำหน่ายสลากนะ
เปิดแล้วเนี่ย สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดสิบสี่ใบ โอ้โหวาวซ่ามาก
จำนวนคนซื้อก่อนจำนวนคนซื้อเนี่ยหกแสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบสามคน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังเหลือสลากอยู่เกือบห้าล้านใบฮะ สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบหกใบ
ยกเว้นวันออกรางวัลจะซื้อได้ถึงแค่สี่บ่ายสองบ่ายสองเท่านั้นเอง
คาดการณ์ว่างวดสิบหกสิงหาคมเนี่ยที่กำลังจะถึงเนี่ย
จะมีระยะเวลาการขายสลากราคาแปดสิบบาทให้นานขึ้น
เพราะสำนักงานสลากเนี่ยต้องการให้ราคาสลากแปดสิบบาท
มีระยะเวลาเจ็ดถึงสิบวัน

ติเนี่ยสามวันสี่วันไม่เกินนี้ไปหมดแล้ว
เขาก็ยังบอกเขาไม่สามารถขายแปดสิบบาทได้อยู่แล้ว
แต่หมายความว่ามันอยู่ที่เขาสักกี่ใบอะแม่

ใช่ถ้าสมมุติทุกคนมาซื้อที่แอปเป่าตังค์หมดเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละเลข
เพราะว่าอย่างแอปเป่าตังค์เนี่ยเขามีประมาณก็ตีไปแล้วสมมุติสิบล้านใบอย่างนี้
แต่ถ้าในระบบทั้งหมดมีร้อยล้าน มีร้อยล้านใช่ ร้อยล้านใบก็เลยเก้าสิบล้าน

ในงวดที่ผ่านมาค่ะพี่
ในสลากดิจิทัลมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่เจ็ดใบอะ
ทุกวันนี้เวลาเราเปิดดูตอนอย่างดูในไทยรัฐอะ
เวลาคนประกาศอย่างพี่บุ๊กไปอะไรอย่างนี้

หมุนเหรอ ไม่ตอนนี้เขาจะมีดาราหนึ่งตำแหน่งก็คนในวงการ

แล้วแม่หมุนได้เลขศูนย์ศูนย์ศูนย์แบบนี้แล้วให้คนทัวร์ลงมาด่าแม่เยอะ

ไปหมุนไม่ตรงเขาเขาเขาด่าเขาสาบแช่งเธอแล้วเธอคิด

ก็ใบมีร้อยล้านคนแล้วมันจะถูกแค่ร้อยคน

คือแบบไปอะไรอย่างนี้

เอาล่ะไอ้จำนวนสลากดิจิทัลเนี่ย
ที่จะต้องมีการเพิ่มจำนวนสลากอย่างต่อเนื่องน่ะ
ไม่เช่นนั้นการขายสลากดิจิตอลจะมีราคาแพงเหมือนเดิม
ตอนนี้ทั้งหมดที่การขายสลากดิจิทัลเพื่อแก้ปัญหาแปดสิบบาท
คือเขาจะบอกจะต้องทำให้แปดสิบบาทให้ได้
หลายที่บอกว่าก็ยังมีร้านข้าวแกงที่ถูกอยู่
ก็ปักหมุดชี้แหล่งกันนะคะเผื่อหลายคน

เพราะอย่างมีแม่ค้าบางคนก็ยังแบบยังแบบตึงไว้อยู่
ไม่อยากขึ้นเพราะกลัวเสียลูกค้ากลุ่มฐานลูกค้าเดิมไป

มีที่ไหนเลิศอร่อยก็แนะนำกันนะคะ

แต่ส่วนมากในเมืองเนี่ยเจ็ดสิบแปดสิบหมดแล้ว

ซื้อเขากินเหมือนเดิม ซื้อเขากินเหมือนเดิมค่ะ ช่วยอุดหนุน
บอกว่าทุกวันนี้เออจริงทำกับข้าวกินเองอาจจะแพงกว่าแต่ถ้าสมมุติเป็นเป็นครอบครัวใหญ่อะ
ถ้าสมมุติวันนี้เราอยู่คนเดียวไม่มีแฟนไม่มีครอบอาจจะแพงกว่า
มีคนบอกว่าปักหมุดร้านราคาถูกก็จริงค่ะแล้วค่ารถไปล่ะ
นี่ คุณผู้ชมบอก สุพรรณ สุพรรณมีข้าวแกงสิบบาท เออเศร้าเลยเอาแล้วแต่เลยค่ะ
แต่กว่าจะไปถึงสุพรรณนะ อ่าเผื่อคนที่อยู่แถวนั้น

เราทำงานอยู่ในเราวิภาวดีเนี่ยไหนลองหาข้าวจานต่ำละสามสิบบาทสิ

บอกมาหน่อยนะคุณผู้ชมหรือถ้าไม่รู้ดูในตลาดสดพระรามสี่ได้นะจริงตลาดสด
มีบางเจ้าที่ขายราคาถูกอยู่
ยังมียังมีพี่บุโกะยังพาไปดูอยู่เดี๋ยวลองไปกดดู

ได้หนูใส่ได้ค่ะนางก็นางไป
ตัดกับตัดหน้าท้อง ปรากฏหนูใส่ได้
ปรากฏว่านางไปใส่ปุ๊บชุดนั้นเจ็ดหมื่นบาท

วันหลังส่งมาที่หนูได้ตอนนี้ใส่ได้ค่ะ

แล้วพี่บอกว่าพักเบรกโฆษณาแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ไลโอแฮร์คัลเลอร์แชมพูแชมพูปิดผมขาว

เป็นลูกรักของช่องสามน้องกัฟคณาวุฒิเนี่ย
เร็วนี้กำลังจะมีละครเรื่องแรกออกอากาศ

ซึ่งหนุ่มกราฟก็เปิดไปว่าเตรียมจัดแฟนมิติ้ง
เดี่ยวที่ญี่ปุ่นครั้งแรกในเดือนกันยายนนี้

ดาราไทยไปจัดคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นกันเยอะจังเลย

เขาหล่อขึ้นอีกไหม ไม่ตอนนี้แบบของพี่ถา
มีแฟนคลับทั่วแบบทุกภูมิภาคอินโดอะไร
เขาไปอย่างฟิลิปปงฟิลิปปินส์ก็อยากให้เขาไปจัดกัน
แต่ตอนนี้เขาบอกเขาใช้วิธีการโหวตโหวตเรียกร้องกันมาเยอะส่วนประเทศอื่นเนี่ยก็อาจจะจัดในอนาคต
ส่วนเรื่องที่คุณแม่พาไปดูดวงเปิดไพ่ ตนก็ระวังตัวมากขึ้น นี่
หลังหมอดูทักว่าหากมีความรักเนื่องจากผู้หญิงจะทำให้อนาคตพัง
เขาว่าอย่างนั้นแม่พาไปดูดวงมา
ซึ่งคุณแม่ก็ย้ำเตือนบ่อยมากว่าส่วนตัวไม่ใช่สายมู
แต่ก็ทำตามที่คุณแม่ขอคือยังไม่มีแฟน
วกกับตนก็ไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยเพราะทำงานเจ็ดวันเลยตอนนี้เนาะ
ไม่มีแฟนจริงนี่พยายามไปตามหาว่าเขาแบบ
เสาร์ที่เขาไปหลบไปไหนอะไรยังไงก็ไม่ไปจริงอยู่เดี๋ยวบ้าน
งจี้ไปตามดูด้วยดูแต่หนังก็เลี้ยงแมว
ทำไมเธอรู้ขนาดนั้นเธอไปตามถึงบ้านเลยเหรอ
เขามีคนเหมือนแทบทุกคนยี่สิบสี่ชั่วโมงพยายามไปส่อง
เขาไม่ไปไหนจริงเขานอนอยู่บ้านเขาบอกเขาพักผ่อน

อย่างณดงณเดชน์ยังมีแอบไปทริปกับโยยงยายาบ้างไง

อยู่บ้านกับแกมมี่นี่ไงสองอย่าง

เอาไปดูเรื่องราวของอริพระเอกดังนะคะ
กรณีการเสียชีวิตของคุณวีรยุทธ์รถโอชาอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
ภายในห้องนั่งเล่นที่บ้านพักแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
สภาพศพเนี่ยคือมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมหนึ่งนัด
ใกล้กันก็พบอาวุธอาวุธปืนขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอกแล้วก็ปลอกกระสุนปืนอีกหนึ่งปลอกตกอยู่อะค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าที่บริเวณสาราอาคารสกุลบุญผ้าทิพย์อุปถัมภ์วัดรุ้งนะคะ
อยู่จังหวัดอ่างทองเนี่ยก็มีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านอิด
ซึ่งเป็นญาติของนายวีรยุทธ์รถโอชาก็เปิดเผยบอกว่า
ตัวเองกับลูกพี่ลูกน้องเนี่ยเป็นลูกน้องกันแล้วก็เป็นคนดำเนินงานจัดพิธีศพให้นายวีรยุทธ์ด้วย
โดยรอรับศพจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ
จากนั้นก็จะมีพิธีรดน้ำศพในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา
แล้วก็จะทำการสวดพระอภิษฐรรมศพในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ระหว่างวันที่สองถึงวันที่หกสิงหาคม
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจศพในวันอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหาคมค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมานายวิรยุทธ์เองก็ไม่ค่อยได้เล่าเรื่องปัญหาให้ฟัง
จากว่าเห็นว่าตัวเองทำงานหนัก
ก็เลยไม่รู้สาเหตุนะคะ

เดี๋ยวกลับมากับข่าวใส่ไข่กันต่อฮะ ค่ะ

แต้มบุญกันหน่อยใครได้เจอเฮียแจ๊คบ้าง

เออแต่มีคนได้แต้มบุญเจอแบบ

ยังมีแต้มบุญได้คุยกับพี่แจ๊คเลยอะ
เขาบอกว่าโอ้โหทั้งหล่อทั้งเก่งทั้งมีเสน่ห์ทั้งตลก

อะไรจะเพอร์เฟคขนาดนี้พี่แจ็คสันหวัง
ตอนนี้เขาบอกว่านอกจากจะเป็นศิลปินเดี่ยวใช่ไหมคะ
เขาเพิ่งเปิดไอ้นี่ไปใช่ไหมร้านเสื้อผ้าเขาอะ
ธุรกิจแฟชั่นก็มา

ธุรกิจค่ายเพลงก็ทำนะคะ

แล้วก็ธุรกิจค่ายเพลงภายใต้ชื่อทีมหวังก็ทำสำนักงานใหญ่อยู่ที่จีน

เหรอคะคือเขาเป็นพรีเซนเตอร์หลายแบรนด์มาก

ร่วมกับ collab กับ Fendi เลยนะถ้าจำไม่ผิดอะ

รายได้ทั้งหมดของแจ็คสันหวังเนี่ย
ล้านเหรียญคือ สองร้อยแปดสิบเก้าจุดแปด ล้านบาท

เป็นพรีเซนเตอร์กับแบรนด์แฟชั่นหรูแล้วเนี่ย

ในย่านยูเนียนสแควร์ที่ฮ่องกงเกาลูน
เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่แพงที่สุดในเมือง

ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทจ้า

ไม่ได้นะเออยังไงเนี่ย

แต้มบุญฉันถึงหรือยังแต้มบุญฉันอยู่ตรงไหน

มีอีกเหรอ เพิ่งจบไปเมื่อ เดี๋ยวเขามีคอนเสิร์ตป่ะลูก
สิบเอ็ดกรกฎาเอง แต่ถ้าเกิดอาจจะมีแคมเปญอื่นจะต้องดูอีกทีนึง ใช่ไหมจะมีแคมเปญ แต่มิน

เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาอูมีชาอื่นอู
ใช่รุ่นน้องกลับสนามบินมาแล้วเจออึนอูที่สนามบิน

แต้มบุญสูงมาก ถ้าเราไปเดินเกาหลีเราจะเจอไหม ต้องลอง ไม่เจอไม่เจอ ไม่เจอไปเดิน เจอไหม
ไปเดินเกาหลงเกาหลีจะเจอมันไม่เจอเนอะ ไม่เจอ ขอให้ทุกคนมีแต้มบุญที่
ค่ะ สวัสดีวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ